คุณผู้ชมค่ะความรู้สึกของคนในครอบครัวญาติพี่น้อง

สำหรับการค้นหากำลังพลที่สูญหาย ยี่สิบสาม นาย

แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้
คือคลิปนี้สิ้นสุดการรอคอยค่ะ
เพราะว่าช่วยเหลือขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยสำหรับทหารเรือนายนี้นะคะ
ไปเยี่ยมทหารเรือแฟนนุ่มของเธอ
พอได้เจอกันสวมกอดกันน้ำตาไหลเลยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านุ๊กนิกการะเกดโพสต์คลิป
ไปเยี่ยมแฟนนุ่มที่เป็นทหารเรือ
เรือโทธีรศักดิ์รัฐยารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
นี่นะคะสวมกอดกันน้ำตาไหล
นุ่มของเธอเป็นหนึ่งในกำลังพลที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง
และได้รับการช่วยเหลือจากเรือขนส่งน้ำมันค่ะ
ข้อความในคลิปบอกว่าสิ้นสุดการรอคอย
เรือขนส่งสินค้าได้ช่วยเหลือแฟนขณะลอยคอกลางทะเล
และติดแฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัย
และมีแคปชั่นข้อความที่เป็นกำลังใจ
ในภารกิจการค้นหาผู้ประสบเหตุทุกคนที่ยังสูญหายนะคะ
มีข้อความเพิ่มเติมก็คือขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วย
การค้นหา แฮชแท็กเรือหลวงสุโขทัย
คือก่อนหน้านี้เธอโพสต์คลิปเหตุการณ์ในคืนที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ระบุว่าแฟนเราเป็นหนึ่งในทหารที่อยู่บนเรือ
ทรมานใจก็คือต้องตามข่าวผ่านเพจ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง เรื่องเรือล่มยังรู้พร้อมทุกคน
และให้กำลังใจว่าอดทนนะ
นอกจากนี้เธอยังได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวความรักนะคะ

คบหาดูใจกันมาสองปีติดแฮชแท็กในเรือ
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุระทึกนี้นะคะเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ตอนนี้หลายคนไปให้กำลังใจค่ะ
และให้กำลังใจภารกิจในการค้นหาผู้สูญหายที่ยังเหลือนะคะ
อยากจะให้ช่วยเหลือทุกคนกลับขึ้นฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย